ว่าข่าวแรกต้องให้กำลังใจนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นข่าวช็อกนะคะ
ของครอบครัวคุณปีเตอร์คอปดาเรนโดค่ะ
เพราะว่าน้องชายแท้นะคะคุณไมเคิลอายุ สี่สิบเอ็ด ปีเอง
เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งกระเพาะนะคุณผู้ชมแบบกระทันหันมากค่ะ

ก็เป็นบรรยากาศงานรดน้ำศพนะคะ

ก็มีเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงนะคะ
ก็มาร่วมไว้อะไรกันมากมายเลยล่ะค่ะ
ซึ่งนะคะก็มีอดีตภรรยาค่ะของคุณพลอย

ก็พาลูกชายนะคะแพนเตอร์และภูมาให้กำลังใจปีเตอร์ด้วยนะคะ
โดยคุณปีเตอร์นะคะก็ได้เปิดใจว่าการสูญเสียครั้งนี้
เป็นแบบว่าไม่ทันตั้งตัวเลยเชอรี่
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยน้องชายคุณไมเคิลดูแลตัวเองดีมาก
ออกกำลังกายนะคะแล้วก็กำลังมีลูกน้อยวัยขวบเศษด้วยนะคะ
แต่ปรากฏว่าเป็นโรคมะเร็งกระเพาะแค่สองเดือนเองค่ะคุณผู้ชม

ทางด้านภรรยาของคุณไมเคิลนะคะ

ก็อยู่ในการเสียใจที่ต้องสูญเสียสามีซึ่งเป็นเสาหลักของครอบครัวค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะพี่ปีเตอร์ก็ให้สัมภาษณ์ด้วยค่ะ
ไปฟังสัมภาษณ์กันเล็กน้อยกันค่ะ
คือตอนที่ ตอนที่เจอว่าเป็นมะเร็งจริงๆเนี่ยคือ
คืออาการเริ่มซุดไปหนักแล้วอย่างนี้ครับ

เขาเป็นห่วงแน่นอนแล้วก็ กังวลมากยังไง
โดยเฉพาะเรื่องของลูกชายนะครับ
ลูกชายไมเคิลตอนนี้เพิ่งจะขวบกว่า

แต่ทุกคนก็พยายามบอกเขาว่าไม่ต้องห่วงนะอะไรอย่างนี้
เพราะว่าทุกคนก็จะช่วยกัน
แล้วก็ พยายามจะให้กำลังใจเขาเร็วไป

ตรงนี้เดี๋ยวครอบครัวที่เหลือนี้ก็จะช่วยกันจัดการเรื่องราวที่

เรื่องลูกชายไม่ต้องห่วงครับนะไมเคิล หลับให้สบาย
มานะคะ โดยจะมีพิธีนะคะ สวดอภิธรรมไปถึงจนถึงวันที่หนึ่งนะคะ แล้วก็จะฌาปนกิจในวันที่สองธันวาคมนะคะ แล้วก็จะลอยอังคารที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ บันเทิงไทยรัฐขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ